มาดูเรื่องของการตามหาคนหายกันบ้าง

ตอนนี้เป็นห่วงหลานสาววัยสามสิบปีมาก
กลัวว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ปรากฏภาพของหลานสาว

มีสำลีอุดจมูกคล้ายคนตาย

แต่ก็ต้องถามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
กับหลานสาวและหลานสาวฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่านะครับ
นางรตีศรีนวลละอองอายุเจ็ดสิบสองปี
ชาวตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองกระบี่
ว่านางสาวสุดาวันเสกสรรหรือว่าปูอายุ สามสิบ ปีหลานสาว
หายตัวไปตั้งแต่วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ญาติไม่สามารถติดต่อได้

แท้จริงเราต้องกลับไปสู่พระองค์อัลเลาะห์
นางสุดาวันเสกสรรกลับสู่ความเมตตาของพระองค์แล้ว
และที่น่าตกใจคือมีภาพของนางสาวสุดาวันเนี่ย
หลับอยู่ในสภาพที่มีสำลีอุดจมูก
ร่างคลุมด้วยผ้าห่มสีชมพู
และในโพสต์ยังมีการระบุว่า
พี่สาวของนางสาวสุดารัฐ
นะครับ นางสาวสุดาวันเนี่ยนะฮะเป็นคนโพสต์เองนะครับ
ญาติเห็นโพสต์ดังกล่าวกังวลใจเหลือเกิน
บอกว่าตกลงแล้วหลานสาวเสียชีวิตจริงหรือไม่
แล้วก็ต้องไปถามคำยืนยันจากพี่สาวของนางสาวสุดาวัน
ว่าตกลงแล้วพี่สาวเป็นคนโพสต์เรื่องนี้หรือเปล่า
และน้องตายหรือยัง
แต่ปรากฏว่าพี่สาวของนางสาวสุดาวัน

และเธอไม่ได้เป็นคนโพสต์ภาพและข้อความดังกล่าว
ทีนี้แหละใครเป็นคนโพสต์แล้วใครเป็นคนเผยแพร่ภาพนี้
เรื่องนี้คุณยายระตีนะครับให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
บอกว่าก่อนหน้านี้หลานสาวมีอาชีพค้าขาย
พักอยู่กับเพื่อนหญิงที่เป็นธอมคนหนึ่ง
โดยจะไปมาอยู่ที่บ้านนานครั้ง
แต่ทราบว่าเคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินกับกลุ่มปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยรายวัน
ไม่สามารถหาเงินมาชำระหนี้ได้แล้วก็เลยออกไปหางานทำ
ล่าสุดคุณยายทราบว่าไปทำงานเป็นพนักงานขายอุปกรณ์เครื่องครัว
ที่ร้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองกระบี่
แล้วก็รู้มาจากทางร้านนะครับว่าทำงานได้เพียงสองสัปดาห์
แต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานางสาวสุดาวันเนี่ยหลานสาวเนี่ยนะครับ
หายตัวจากร้านไปไม่มาทำงานอีกเลยไม่มีใครสามารถติดต่อได้
คุณยายก็เลยให้ช่วยกันตามหาแล้วก็ร้องเรียนมายังไทยรัฐทีวี
ให้ประกาศตามหาอีกทางเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
และภาพที่พี่สาวของนางสาวสุดาวันคนหาย
บอกว่าไม่ได้โพสต์แล้วตกลงใครโพสต์นะฮะ

เขาบอกว่าพี่คนที่โพสต์เป็นพี่สาว
ก็ไปโทรไปหาโทรไปหาพี่สาวถาม
พี่สาวเขาไม่รู้เรื่องเลย
พี่ชายก็โทรมาบอกว่าให้ให้ติดต่อเขาให้

ยรัฐให้โทร ให้มาที่โรงพัก

นี่แหละครับคุณยายบรตีบอกไม่เชื่อ

แม้กระทั่งเห็นภาพในโพสต์ที่เหมือนจะเป็นศพไปแล้ว

ไปตามมูลที่หลายแห่งในจังหวัดกระบี่

ว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตในระยะ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ตอนนี้ญาติพยายามติดต่อไปที่เจ้าตัว

แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ

กี่วันเข้าไปแล้วล่ะคุณนะสี่วันเข้าไปแล้วนะครับ
ตอนนี้เป็นห่วงว่าหลานสาวจะปลอดภัยหรือไม่
และจะคิดสั้นฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่านะครับ